วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ร่วมสมัย
มีมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่นู้นแหละนะคะ
แล้วก็ก่อนที่จะปิดอย่างถาวรในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะคะ
เราจะพาไปดูสถานที่สำคัญที่ยังเหลือว่ามีอะไรอีก
แล้วก็ถึงความเป็นมามีประวัติอย่างไรนะคะ

ภายในเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ไร่ของสวนสัตว์ดุสิต
มีสถานที่ที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของชาติ
นักท่องเที่ยวท่านไหนได้เข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์แห่งนี้
จะต้องแวะเข้าไปศึกษาและเก็บภาพถ่ายไว้เป็นที่ระลึก

โดยภายในอาคารจะมีข้อมูลประวัติความเป็นมาของโรงช้างต้น
เรียงรายอยู่ให้ได้ศึกษากันอย่างละเอียด
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะก็คือโรงช้างต้นค่ะ
โรงช้างต้นเป็นโรงช้างของคุณพระเสวตอดุลยเดชพาหน
ซึ่งถือเป็นช้างช้างแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
โรงช้างต้นแห่งนี้นะคะ อยู่คู่กับสวนสัตว์ดุสิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นะคะ
จนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่
ที่มีความสำคัญและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยค่ะ
โรงช้างต้นเคยใช้เป็นสถานที่ยืนโรงชั่วคราวของคุณพระเสวตอดุลยเดชพาหน
ช้างเผือกช้างแรกของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง พลโทบัญญัติเทพหัสดิน ณ อยุธยา
ประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในสมัยนั้น
ได้เฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าเพื่อน้อม
โดยเฉพาะอาคารมีความสำคัญทางด้านสถาปัตยกรรม ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประเพณีที่เกี่ยวกับช้างเผือก
ซึ่งเหลืออยู่เพียงแห่งเดียวในประเทศไทย และได้อนุรักษ์รักษาไว้
เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์และจารีตประเพณี
จากนั้นเราก็เดินลัดเลาะไปประตูหนึ่ง

จะเห็นน้ำผู้สมันตั้งอยู่หน้าประตูทางเข้า
หลายคนอาจจะมองว่าน้ำผู้สมันนี้เป็นแค่น้ำผู้ธรรมดา
ใครผ่านไปผ่านมาก็หยุดถ่ายภาพ
แต่น้ำผู้สมันแห่งนี้มีความสำคัญอีกหนึ่งสถานที่
โดยในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้ใช้รูปสมันเป็นตราสัญลักษณ์องค์การสวนสัตว์
เพราะสมันเป็นสัตว์ป่าอันโดดเด่นของเมืองไทย

องค์การสวนสัตว์จึงใช้สมันเป็นสัญลักษณ์เตือนใจ
ให้ช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่า
และเมื่อถ่ายภาพน้ำผู้สมันเสร็จมองไปกลางสระน้ำ
ก็จะเห็นสาราเรือนไทยตั้งโดดเด่นบนเกาะกลางสระ
ลักษณะของสาลาสร้างตามแบบเรือนไทยในภาคกลาง
ยกพื้นใต้ถุนสูงด้านบนรายล้อมไปด้วยระเบียงไม้สีขาว
โดยมีพระบรมชายาสาธิสลักษณ์
และพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประดิษฐานอยู่ด้วย
และหากใครปั่นเรือจักรยานมาบริเวณรอบ
ก็จะเห็นถึงความสวยงามของเรือนไทยหลังนี้ได้อย่างชัดเจน
จุดสุดท้ายของการเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง
ก็คือจุดชมวิวพระที่นั่งอนันตสมาคม
เพราะจุดชมวิวนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมานั่งดื่มดำบรรยากาศ
เมื่อทอดสายตาไปด้านหน้าจะเห็นสระน้ำกว้างสวยสบายตา
มีฉากหลังเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมสีขาวโดดเด่น
มีเรือปั่นจักรยานนาวาหลากสีสันเติมความสดใส
ยิ่งถ้าได้มานั่งชมวิวยามเย็นก็จะเห็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่ง
กฤษณะภูมิรินบุญมีกาสอนเสถ่ายภาพ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน